คนที่เพิ่งออกไปออกจากการเมืองไป

เขาว่ายังไงเขาบอกโอ้โหเพิ่งคุยเองเพิ่งแซวท่านเอง
อ๋อเหรอ เออแล้วท่านตอบว่าไง บอกทิ้งกันแล้วเหรอท่าน ไม่ทิ้งแดกหรอก
ยัง คุยกันอยู่ เรื่อยๆ แล้ว ก็ พลเอก ประยุทธ์ก็ยังผู้ แทนพี่น้องชนให้การบริหาร ราชการใน ฐานะที่เราเป็นรัฐบาลรักษาการ
บอกว่านอกจากผมไม่ทิ้งแก๊กหรอกไม่ทิ้งพักพวกพวกเราหรอก
เรารักกันอยู่แล้ว แล้วตอนสัมภาษณ์ช่วงนี้คุณธนกรเหมือนซึมซึมอะตอนนัก ข่าวถามคุณธนกรวังบุญคง อ้อ อ๋อ

ไม่ทิ้งพรรคพวกเราหรอก เรารักกันอยู่แล้วนะครับท่าน
ไลน์มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อื ม อา นี่ อินไซต์เลยนะบอกว่าได้ คุยกับท่านเองเลย ค่ะใช่
พลเอกประยุทธ์ก็บอกกับดรแด๊กบอกว่า ไม่อยากจะมาเป็นคู่ขัดแย้งไง

แล้วก็ที่คนสงสัยกันว่าเดี๋ยวจะมีการเป็น นายกเสียงข้างน้อยหรือเปล่า

ท่านแสดงออกด้วยการลาออกจากพรรคไปเลย
คุณธนกรยังบอกด้วยว่าทราบมาตลอดนะ
ว่าเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็จะวางมือทางการเมือง
ตอนนี้ก็ได้ทำในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์คิดไปแล้ว
และตลอดเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์ได้สร้างคุณงามความดีสร้างคุณูปการให้กับประเทศไว้มากมาย
คุณธนกรก็บอกอีกว่าไม่ควรไปโจมตีหรือว่าด้อยค่า
ควรจะขอบคุณที่พลเอกประยุทธ์ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประชาชนประเทศชาติและสถาบันมาโดยตลอด
แล้วก็ยกย่องด้วยว่าลุงตู่เป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง
อันนี้มุมมองของคุณธนกรนะครับคุณผู้ชมฮะ อืม